ไปดูเรื่องราวความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ

ตัวสามีเองเขาโกรธที่เห็นภรรยาใส่เสื้อตัวใหม่
เหมือนว่ามีผู้ชายคนอื่นซื้อให้

เอาน้ำมันมาเอาไฟแชคมา
ทำทีเหมือนจะไปจุดไฟเผาภรรยา

ยื้อแย่งกันมาสุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงครับ

แล้วไฟก็ไหม้ภรรยาของตัวเองคุณผู้ชม

เขาไม่ได้ตั้งใจจะเผาแต่เขาโกรธแค้น

มันทำให้พลาดไปโดนจริงนะครับ

ฝ่ายหญิงเขาบาดเจ็บนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ห้องไอซียูของโรงพยาบาลพุทธชินราช
ก็คือนางสาวอริสาปั้นประเสริฐ

ส่วนสามีผู้ก่อเหตุคือนายวัชระขลุยนาค

หลังเกิดเหตุแม่ของคนเจ็บก็เข้าไปแจ้งความ
ตำรวจก็ขออำนาจศาลจังหวัดพิศนุโลก
ออกหมายจับทางด้านของแฟนนุ่ม

เมื่อวานผู้ต้องหาก็เดินทางไปมอบตัว

เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุบ้านอยู่ที่หมู่เจ็ด
บ้านหนองย่าม้านะฮะตำบลปากโทกอำเภอเมืองพิสุนุโลก
มีปากเสียงกันกับแฟนเรื่องของหึงหวงเพราะว่าเขาเห็นแฟนเขาใส่เสื้อตัวใหม่
เขาไม่ได้เป็นคนซื้อนี่นะที่แฟนใส่อยู่เนี่ยมีชายคนอื่นซื้อให้ใช่ไหมหรือยังไง

แล้วก็มีการยื้อแย่งกันกับฝ่ายแฟนสาว
สุดท้ายน้ำมันมันหกไปโดนแฟนสาวภรรยานี่แหละ
นะฮะแล้วก็มีไฟติดขึ้นมา
เกิดเป็นประกายไฟลุกกระเด็นไปติดเสื้อภรรยา
จนทำให้ลุกไหม้ท่วมตัวอย่างเร็วมาก

ญาติที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยพยายามช่วยกันดับไฟ

ตัวผู้ก่อเหตุเองมือก็โดนไฟเหมือนกันนะต้องไปหาหมอเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ให้การต่อว่าหลังเกิดเหตุเขาก็ไม่ได้หนี
ก็ยังไปเยี่ยมดูแลอาการภรรยาทุกวันแล้วอยากขอโทษภรรยาเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจที่จะทำร้ายถึงขนาดนี้แต่เขาโกรธและหึงห่วงเพราะเขารักภรรยามาก
อยู่กันมามีลูกกันสามคนแต่เมื่อเป็นคดีอาญาแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
มือเขาสองข้างก็ต้องพันเพราะถูกไฟลวกเหมือนกันนะครับ
ทางด้านของนางชวาลาเป็นแม่ของนายวัชระผู้ต้องหาก็ยืนยัน
ลูกชายเนี่ยไม่ได้ตั้งใจทำร้ายภรรยาแต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ส่วนที่มีการนำรูปภาพและข้อความไปโพสต์ในเฟซบุ๊ค
กล่าวหาว่าลูกชายตั้งใจจุดไฟเผาราชภรรยานั้นไม่เป็นความจริง
อยากขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วยนะครับ